ตลอดระยะเวลาการเสด็จขึ้นครองราชของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงเลยเห็นถึงความยากลำบากของประสบกรณิกร
โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประสบกรณิกรชาวไทย
โดยเฉพาะชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ได้ปราบปลื้มปีติที่พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงเปิดประตูระบายน้ำครองรัฐโพ
ทรงใช้คลายทุกข์ให้กับประสบกรณิกร
ทนกับปัญหาน้ำท่วมมาอย่างยาวนาน

แท่นฉายภาพแผนที่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

เปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
เนื่องมาจากพระราชดำริตำบลทรงคนอง
อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
ยังเก็บรักษาไว้อย่างดีที่อาคารศูนย์บังคับน้ำ
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ส่งหาหนทางเยียวยาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชน
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง
จากนั้นทรงประทับเรือพระที่นั่งชื่ออังสนาที่กองทัพเรือจัดถวาย
นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินชลมาก
ที่ทุกสายตาของคนไทยทั่วประเทศเฝ้ารอจะได้เห็นพระพักตร์
เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อยู่ระหว่างพักฟื้นพระวรกาย
ที่โรงพยาบาลสิริราช และนับเป็นครั้งแรก
ที่เสด็จพระราชดำเนินระยะทางไกล สิบหก กิโลเมตร
หลังทรงพระประชวรมาหลายครา
ตลอดเส้นทางประสบกนิกรริมสองฝั่งแม่น้ำ
ต่างรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมาก
และเมื่อเรือพระที่นั่งเคลื่อนผ่านจะมีเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องไปทั่วคุ้งน้ำ
พร้อมโบกธงที่มีตราพระปรมาภิไธย พปร และธงชาติไทยปลิวไสว
หลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติไว้ไม่ไหว
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ก็ส่งใช้กล้องบันทึกภาพประชาชนด้วยสีพระพักตร์อิ่มเอม
นายภัยศาลเติมวัฒนพัฒน์กำนันตำบลทรงคนอง
เป็นหนึ่งในประสบกรณิกรที่ไปรอเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และได้เห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในระยะใกล้หลังจากเรือพระที่นั่งอังสนาจอดเทียบฝั่ง
เขายังจดจำความประทับใจวันนั้นได้เป็นอย่างดี
ก็อยู่ห่างจาก เรือที่เสด็จพระที่นั่งนะครับ

ได้ได้ได้ชื่นชมพระพักตร์ของพระองค์ท่าน
มีความสุขมากครับมีความสุขที่สุดเลยก็ว่าได้
แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ถามนะครับ
ก่อนที่จะถึงเวลาที่พระองค์ท่านเสด็จเนี่ย
ได้บอกกับพระสงฆ์นิกรนะครับ
ราษฎรทั้งหลายที่มารอชื่นชมพระบารมี
ซึ่งจะต้องอยู่ห่างจากพระองค์ท่านเนี่ย
ระยะทางเป็นร้อยๆเมตรนะครับ
อยู่ทางฝั่งของ สวนสุขภาพรัฐโพก็ดี
หรือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ดีนะครับ

ที่จะ หาสถานที่
แล้วก็จัด จอมอนิเตอร์ต่างๆ
ไว้ให้ได้ชื่นชมพระบารมีให้ดีที่สุด

แต่ที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงนะครับ
ถามว่าราษฎรรู้สึกยังไงบ้าง
เขาบอกว่า ขอเพียงแต่ได้อยู่ร่วม
ได้หายใจเอาอากาศที่ผ่านพระองค์ท่านมาเนี่ย
ก็เป็นความรู้สึกที่มีความสุขที่สุด

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีพระราชดำรัสเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด

จากเดิมที่มีลักษณะตื้นเขิน

เพื่อรองรับน้ำปริมาณที่มากขึ้น
ซึ่งจะช่วยลดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและลดระยะทางการไหลของแม่น้ำเจ้าพระยาจาก สิบแปด กิโลเมตร
ทั้งลดเวลาการเดินทางของน้ำ
จาก ห้า ชั่วโมงเหลือเพียง สิบ นาที

ก่อนที่จะมีสะพานภูมิพลหนึ่งและสอง

ครอบครัวแตกกระสานซ่านเซ็น
แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ

จนไม่มีใครคิดว่าจะมีรัฐบาลไหนหรือใคร

ท่านได้มาสร้างคลองลัดโพแห่งนี้

เป็นการเร่งระบายน้ำต่างๆแล้วเนี่ย
ซึ่งเป็นการทำให้การคมนาคมทางบกมันครบวงจร
เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับ
เปลี่ยนไปอย่างชนิดที่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้
ความทุกข์ยากที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วม
และการจราจรติดขัดมานานนับ ยี่สิบ ปี

และยังเป็นประโยชน์ทางอ้อมในการสร้างอาชีพและรายได้ให้ชาวบ้าน
เพราะหลังจากปัญหาการจราจรลดน้อยลง
ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนิยมไปทัศนาจร

ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว

ของผู้ชื่นชอบการปั่นจักรยานอีกด้วย
สร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วที่สำคัญถ้ารถติด
ไม่มีใครหรอกครับที่จะรู้จักในหกตำบลกระเพาะหมู
ที่เวลานี้เป็นตลาดการท่องเที่ยว
มีแหล่ง ปั่นจักรยาน มีแหล่งเข้ามาศึกษาเรียนรู้
ระบบนิเวศให้มนุษย์กับป่าอยู่กันได้
เป็นเหมือนกับโรงเรียนธรรมชาติ
แม้ในยามที่ทรงพระประชวนแต่ความเดือดร้อนของประสบกนิกร
ก็ไม่เคยหายไปจากพระราชหฤทัย
ส่งติดตามและหาหนทางช่วยอยู่เสมอ
ด้วยสายพระเนธที่ทรงเห็นการไกล
จึงบำบัดทุกข์ให้ประชาชนได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างน้อมจดจำถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ไว้ในมโนสำนึกอยู่ไม่เสื่อมคลาย